คุณผู้ชมคะมาดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่จากการแถลงของสบคตัวเลขยังค่อนข้างสูงอยู่เกือบแตะหลักหมื่น
รายใหม่ที่ติดเชื้อล่าสุดก็คือ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง ราย ติดเชื้อในประเทศ เก้าพันหกสิบสอง นะคะ
ติดเชื้อในเรือนจำ หกร้อยสิบห้า ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบห้า รักษาหายแล้ว
ยอดผู้ติดเชื้อสะสม สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ราย ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ย หกสิบเจ็ด ศพนะคะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามพันเก้าสิบเก้า ศพ ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งแสนหกพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
อาการหนัก สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ราย ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด รายค่ะ
คือมันมีคำถามตามมาทันทีนะครับเพราะว่ามาตรการต่างที่เราพยายามยกระดับ
ณขณะนี้เนี่ยตั้งแต่ปิดแคมป์คนงานสามสิบวันถ้าท่านจำได้ตัวเลขมันก็เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ มาล็อกดาวน์สิบจังหวัดที่เป็นจังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นทุกวันนี้แต่ ใช่คือล็อกดาวน์แล้วตัวเลขก็ยังไม่ลดค่ะ
วันนี้มีข่าวว่าเดี๋ยวอาจจะต้องล็อกดาวน์กันทั้งประเทศนะฮะ
มาตรการจะเข้มข้นมากขึ้นกว่านี้ โดยคุณหมอเบิร์ตแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์
ผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่าวันนี้ที่ประชุมสบคเนี่ยมีประชุมวาระพิเศษนะครับ
เพื่อติดตามผลหลังประกาศมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่กรุงเทพ
และปริมณฑลแล้วก็สี่จังหวัดชายแดนใต้รวมสิบจังหวัด
ผ่านมาห้าวันนะที่มีทั้งล็อกดาวน์ทั้งเคอร์ฟิลล์
พบว่ายังมีการทำผิดฝ่าฝืนแล้วก็รวมกลุ่มกันอยู่หลายพื้นที่
แล้วตัวเลขมันยังสูงขึ้นอยู่ทุกวันนี่แตะหลักหมื่นทุกวันแล้วนะครับ
เกือบหมื่นแล้วนะครับ เก้าพันกว่ายังไม่หมื่นก็จริงแต่เก้าพันกว่า
ที่ประชุมสอบคอมีข้อสรุปว่าจะต้องปรับมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้นนะครับ
โดยอาจจะต้องมีการปิดกิจการกิจกรรมบางอย่างให้มากขึ้นหรือมากที่สุด
จากเดิมที่อนุญาตให้เปิดกิจการกิจกรรมได้ถึงเวลาสองทุ่ม
เพื่อให้ประชาชนมีเวลาเดินทางกลับบ้านแล้วก็ห้ามออกนอกเคหาสถานตอนสามทุ่ม
อาจจะต้องเข้มข้นมากกว่านี้ นายกในฐานะผอสบคก็เป็นห่วง
แล้วก็มอบหมายให้คณะแพทย์ แล้วก็ทางสาธารณสุข
ไปปรึกษาแล้วก็ทบทวนมาตรการเพื่อควบคุมมาตรการที่มีอยู่เนี่ย
ให้เข้มข้นมากขึ้นอย่างเร่งด่วนอย่างเช่นการขยายมาตรการล็อกดาวน์
ในพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก อย่างจังหวัดอื่นนอกเหนือจากสิบจังหวัด
ชนบุรีเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นเดี๋ยวฟังคุณหมอเบิร์ตนะครับ
ในที่ประชุมวันนี้มีการพิจารณานะคะว่าอาจจะมีการปิดให้มากขึ้น
ปิดมากที่สุด และอาจจะทำให้มีการปรับมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้น
อันนี้ต้องเอ่อติดตามในการรายงานในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งต้องเน้นย้ำค่ะว่า
ที่ผ่านมามาตรการล็อกดาวน์ที่ประกาศไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ
เป็นไปตามสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบัน เป็นการล็อกดาวน์เป็นพื้นที่
มีการควบคุมสูงสุดเข้มงวดเฉพาะในสิบจังหวัดไม่ใช่ทั้งประเทศ
แล้วก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความเดือดร้อนน้อยที่สุด
แต่เมื่อมีการรายงานทบทวนมาตรการ ห้า วันที่ผ่านมาแล้ว
ยังพบว่าการบังคับใช้มาตรการยังน่าเป็นห่วงเนี่ยนะคะ
ก็ในวันนี้ค่ะท่านผอสบคก็ขอให้คณะแพทย์ที่ปรึกษา
มีการทบทวนมาตรการสาธารณสุขเพื่อนำเสนออย่างเร่งด่วนนะคะ